ใจพี่ไม่

วันดีคืนดีไปเฮ้ยลมพัดมาปิ้งตบตากันเลย

ช่วงนี้เป็นช่วงที่หนักเบาหรือเอาอยู่ฮะในชีวิตครับพี่เบิร์ด
ไม่ใช่ทั้งสามอย่างเลยครับ ไม่ใช่หนักเบาอยู่ช่วงที่สนุกมาก
อันนี้เริ่มต้นใหม่ละเราเริ่มสนุกกับวงล้อใหม่ของเรา
คือถ้าเผื่อเราอายุ หกสิบ แล้วใช่ไหมครับพี่พี่พี่พี่คิดว่าถ้าเผื่อเราปล่อยชีวิตและความคิด
สิ่งแวดล้อมของเราลงไป มันจะลงหรือขึ้นเนี่ยพี่กำลังคิดเนี่ยลงใช่ไหม อืม
ถ้าพี่คิดว่าพี่เริ่มใหม่มันขึ้นใช่ไหม อ่าพี่ขีดวงใหม่ของ พี่เลย เหมือนเข้าวงการแรกอ่าอ่า อืม
จริงแล้วมันมันโกหกตัวเองไม่ได้ครับมันต้องขึ้นอยู่จากข้างใน
คือพี่จบคอนเสิร์ตปั๊บทุกอาทิตย์พี่ยังเต้นอยู่พี่ยังเรียนอยู่
พี่ยังเรียนทุกอังคารพฤหัสวันละสามชั่วโมง
ให้กล้ามเนื้อของพี่ก้อนเล็กๆที่ทอดก็
แล้วก็ให้มายของพี่ให้สมองของพี่ ให้ใจของพี่ให้ตาของพี่ยัง อืมอืม
ยังอยู่ในเพลงและอยู่ในอบอวนอยู่ในอยู่ในการแสดง
ฉะนั้นพี่ไม่ได้ไปไหนเลยเพียงแต่ว่าเมื่อไหร่
ได้ยินเสียงปั้ง พี่ restart ได้เลย พี่สตาร์ทได้เลย
หนักสุดในชีวิตพี่ไม่เคยเลือกชุดเลือกช่วงชีวิตว่าหนักหรือเบานะครับ
พี่คิดว่าเป็นช่วงที่สนุกและการเรียนรู้แล้วก็พี่ว่า
มันทำไปในสิ่งที่เราคิดเราเรียนรู้ว่าเราควรจะทำอะไร
ไม่ได้เหนื่อยหนักแต่มันจะ เออแต่ว่าอาจจะ
ช่วงสร้างบ้านให้แม่มากกว่า
ช่วงที่แข่งเวลากับแม่
แข่งเวลาคือแข่งแม่วันจันทร์ของเรา

เพราะเวลาของคนแก่จะไปเร็ว กว่าเราแล้วเร็ว

สีผิวแม่เริ่มเปลี่ยนเป็นสีดำแล้วเริ่มเริ่มรีบรีบ

ต้องต้องรีบเร่งต้องคิดต้องวางแผนให้ให้ให้
ให้แม่ได้เห็นในสิ่งที่เราอยากจะให้เห็น
ความภูมิใจอยากให้แม่ยิ้มอยากให้แม่รู้สึกดีดี

อย่างที่บอกครับคุณแม่เห็นในสิ่งที่เราตั้งใจให้เขาได้เห็นไหมครับ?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

รอที่จะมีคอนเสิร์ตแบบระเบิด

มันมีอาการมันมีความสุขมากเลยที่จะ

ทำให้คนที่เขาซื้อบัตรซื้อตั๋วแพง
เขาชื่นใจนั่นแหละคือความสุขของพี่
กับเสียงกรี๊ดมาเนี่ยคือความสุขของพี่เบิร์ตมากเลย

เราต้องรู้เท่านั้นเองว่าเราจะไปทางไหน ครับ

เออฉะนั้นพอพอพระลองใจเราแล้ว
เราเดินก้าวแต่ละก้าวด้วยความ รัก

ที่เราจะทำให้แม่ป๋าที่อยู่ในสลัม

เพราะว่ารอบด้านมันมีแต่แบบ

เพราะฉะนั้นเราคุยกันพวกนี้ครับ

แต่ว่าคิดดูดิ
เสียงด่ากันอย่างนี้ก็ให้เขาด่ากันไป
แต่ในบ้านเรามีเสียงร้องเพลง

กีต้าร์เก่าๆก็ดีดกันไปเล่นกันไปอย่างเงี้ยครับ

ไม่มีเลยทั้งที่ไปอยู่บางแคนะ

เพราะป๋ากับแม่ไม่เคยแสดงให้เรารู้ว่า

เขานั่งเย็บผ้าผู้หญิงสวย

พี่ก็ต้องเอา ออกหนังสือพิมพ์
ค่อยไปสอดต้องเข้าซ่วมไม่ให้เขาเห็น

ไปแล้วปิดปิดของตัวเอง พี่ต้องแอบฟุบเข้าไปในส้วมแล้วก็ไปสอดแล้วก็ถึงจะนั่ง วันดีคืน
เว้ยเฮ้ย ลมพัดมาปิ้งสบตากันเลย เพราะฉะนั้นความสุขของพี่เบิร์ตก็มีได้ทุกอนูทุกๆเส้นทาง
ถูกต้องไม่มีใครไม่ไม่อย่าไปเรียกมันว่าอันนั้นคือลำบากอะ

สมมุติอะว่าไม่มีจะกินเนี่ย บ้านพี่เนี่ย พี่นี่ไม่เกิดมาเนี่ย อุ่มตุ่มข้าวสารแค่นี้
พี่ไม่เคยเห็นข้าวเต็มตุ่มเลย
พี่ฝันว่าพี่จะเห็นข้าวเต็มตุ่มเหมือนในร้านที่ขายข้าวสาร
พี่ตักลงไปเนี่ยพี่อยากจะให้แบบตักก็เหลือเยอะ
จริงๆตักไปแล้วมันก็เหลือนิดเดียวแต่ว่าแม่แม่สอนว่า
ถ้าเทลงในหม้อแล้วนะต้องเหลือในนี้นะ เหลือไว้
ก็มีอยู่ครั้งหนึ่งเว้ยมันเหลือไม่ได้อะถ้าเหลือก็ไม่พอไง
ก็เอาเหลือไว้เม็ดสองเม็ด โอ้โห
นั่นแหละคือแล้วแล้วก็มันก็สนุกไง
มันก็แบบรูปอ๋อมันเป็นอย่างนี้อ๋อเป็นอย่างนี้
พี่ว่า ความสุขมันไม่ได้อยู่ที่มีหรือไม่มี
ความสุขมันไม่ได้อยู่ที่รวยหรือไม่รวย
ความสุขมันอยู่ที่ความสุขที่เราจะรู้กันว่าอันนี้คือความสุข
คือเรามองแล้ว เรามีความสุขแล้วก็พอแล้วอะ
เราไม่ต้องแบบไปมีอย่างที่คนอื่นเขามีอย่างเงี้ยครับ ถ้าเรา อืมอืม

เพราะว่าเราต้องไม่เอาอย่างที่คนอื่นเขามี
บ้านเราไม่มีแน่นอนอันนี้ อืมอืมอืมอืม
เรียนรู้อะไรมากมายคือความรักคือสิ่งที่ดีที่สุด

ไม่เคยได้ยินอะท่ามท่ามกลางสลัมบางแค

แถวนั้นเขาพูดกันกูมึงเขาด่ากระทอกัน

พี่ตื่นมาพี่ก็บ้าออกกำลังอะครับ
อะไรที่มันดีเพื่อรองานที่จะเกิดถึง
เพราะพี่รู้ว่า schedule ของพี่เป็นอย่างไร
ฝืนแบบความขี้เกียจจะชนะมันให้ได้ไง
เราก็วันๆก็ต่อสู้กับตัวเองครับว่า
เอาไม่ทำไอ้นี่ไหนไหนมึงไม่อยากทำอะไรเบิร์ต

ไม่อยากออกกำลังอันเนี้ยเราก็จะออกอันเนี้ย สามสิ่ง

ต้องพูดต้องบอกต้องย้ำตลอดเวลาครับ

เผลอเลอขี้เกียจได้มันเป็นคน

บ้านที่มึงอยู่เนี่ย ได้ไปซะอย่างนี้

เราเกลียดใครแล้วเรารักเขาให้ได้ในทันท่วงทีนะ

เกลียดใครแล้วรักเขาให้ได้ในทันท่วงทีจะ

แค่ให้อภัยให้ได้นะ ซึ่ง

ถ้ามันจวนตัวมาถึงเราแล้วเราก็หลบให้ได้อะ
หลบให้ได้คือหลีกหลีกเลี่ยงการปะทะกับ
คนที่เอออะไรเนี่ยหรือเหตุการณ์
ถ้ามันไม่ได้จริงยอมรับไปเลย
รับเหตุการณ์นั้นยอมรับสิ่งที่เกิดขึ้น
ก็หาทางแก้แก้ไม่ได้เก็บไว้ก่อน
วันนี้คิดไม่ได้วันพุธก็คิดได้วันศุกร์ก็คิดได้

เป็นยังไงบ้างถ้าเจอคนไม่ดีเข้ามาในชีวิต
อันนี้อาจจะยกตัวอย่างให้คนที่ที่ดูที่ฟังนะได้

เรียนหนังสือก็มีศัตรูไม่ดี

เรารู้แล้วแล้วเขาไม่ดีแล้วเราต้องเจอกับเขา
หรือว่าเราไม่รู้แล้วมาคบกับเรา

หรือว่ารู้รู้อยู่แล้วก็ปล่อยเขาไป
อะไรอย่างเงี้ยครับมันต้องเราต้องเราต้อง
ก่อนว่าไอ้ควายนี่มันยังไงกับกูเนี่ย

สงสารเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเราช่วยเขาเดี๋ยวช่วย

ถ้าโลกมีมีคนอย่างพี่เบิร์ดนะหรือว่าม

จะเป็นหมาหรือจะเป็นคนอะคนเดี๋ยวนี้หมาพูดรู้เรื่องมากกว่าคนนะ

เออ ตีกันอยู่เลย อ่าอ่าอ่าอ่า

ไม่รักก็ไม่อยู่ถึงวันนี้

ไม่ต้องเต้นทุกวัน

ไม่ต้อง ร้องให้ตัวเองฟังก็ได้

สมมุติถ้าให้พี่เบิร์ตเตือนพี่เบิร์ต

คนที่มันมีพลังมากมายมหาศาลเงี้ยฮะ

เตือนใจว่าอย่าเยอะมากนะครับ

เพราะบางทีแบบว่ามันซ่าเกินเกิน ไป ฮะ